ถ้าใครอยู่ช่วงนี้นะอยู่ในช่วงแบบสร้างบ้าน
บอกเลยว่าบ้านเท่ากับบ้านเลยจ้ะคุณผู้ชม

งบมันบานปลายมันคุมไม่อยู่จริงนะคะคุณผู้ชม
นอกจากกำหนดการบ้านเนี่ยนะเสร็จเนี่ยนะ
มันไม่เสร็จสักทีเลสมาคุณผู้ชมค่ะ

งบที่เตรียมไว้ยังบานปลายนะคะไปเกินเท่าตัวเลย

นะคะก็แอบทำใจไว้ก่อนแล้วแหละว่าเออนะคะ
แต่ไม่คิดว่าค่าวัสดุต่างจะค่อนข้างสูงขนาดนี้
แล้วก็แต่ว่ายังแอบมีเรื่องดีนะคะ

ว่าถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่นะจะแต่งงานทันที

เพศเดียวกันนั้นผ่านการอนุมัติซะก่อนนะคะ

เหลือเงินค่ะไม่เหลือเงินเลยตอนนี้ค่ะ ยังขาดอะไรอยู่
ขันเงินขันเงินทำสวน

ทะลุไปไหนเราไม่รู้อย่าไปถามมันเลย
ถ้ากฎหมายออกมาก็แต่งเดี๋ยวว่าเชื่อว่าทุกคนที่ที่เป็นเพศ
ศอื่นก็รอเช่นกัน นี่ไงเรื่องบ้านว่าชัดเจน
แล้วเรื่องความรักนับวันยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่สำหรับหมอเจี๊ยบนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องบ้านทั้งเรื่องของความรักเลยนะคะหมอเจี๊ยบนะคุณผู้ชม